ที่ความคืบหน้ากรณีที่เกิดเหตุไฟไหม้ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นบ้านบ้านพักที่อยู่อาศัยแล้วก็โรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง
ย่านสุวินทวงลำผักชีในกรุงเทพนะคะ
ปรากฏว่าเหตุการณ์นี้วันเกิดเหตุมีลูกสาวของเจ้าของบ้าน
คือน้องอายุสิบหกกับสิบสามปีเสียชีวิตโดนไฟคลอกนะคะ
และล่าสุดในวันนี้ค่ะคุณพ่อก็เสียชีวิตตามลูกสาวไป
เป็นศพที่สามแล้วส่วนตัวคุณแม่ตอนนี้นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็ยังไม่ทราบด้วยนะคะว่าตอนนี้เธอได้สูญเสียสามี
แล้วก็ลูกสาวสองคนอันเป็นที่รักไปแล้วนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้ามืดของเมื่อวานนี้ค่ะ
จริงเดิมทีเดียววันนี้ญาติของผู้เสียชีวิต
ต้องเดินทางไปรับศพน้องทั้งสองคน
ก็คือน้องมีนกับน้องมีมี่ที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อนนะคะเพราะว่าก็ได้รับข่าวร้าย
เพราะว่าคุณพ่อเสียชีวิตตายตามไปเป็นศพที่สาม
เอาล่ะคุณผู้ชมจุดเกิดเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ
เป็นบ้านพักสองชั้นภายในหมู่บ้านซื่อตรง
ซอยสุวินทวงยี่สิบเก้ากรุงเทพนี่เองค่ะ
ซึ่งเป็นบ้านพักแล้วก็ปลูกติดกับโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง
แล้วมีการต่อเติมนะคะต่อเติมเป็นบ้านพักคนงานทั้งหมดอยู่ในรั้วเดียวกันนะ
สภาพบ้านหลังที่เกิดเพลิงไหม้เสียหายเกือบทั้งหมดค่ะ
จากเหตุครั้งนี้ทำให้นายสัตวแพทย์ชาติชัยโพคานิต
และสัตวแพทย์หญิงกัญวีสุจิพงศ์
สามีภรรยาเจ้าของโรงพยาบาลสัตว์ซื่อตรง
คือวันเกิดเหตุเนี่ยสองสามีภรรยาถูกนำตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลเวชการุณรัฐ
ส่วนลูกสาวสองคนเสียชีวิตที่จุดเกิดเหตุ
หลังจากที่โดนไฟคลอกก็คือคนแรกเนี่ยน้องมีนเด็กหญิงนิชชานีโภคานิต
ส่วนอีกคนก็คือน้องมีมี่ ก็เสียชีวิตทั้งสองคนนะคะ
สองพี่น้องที่ถูกไฟคลอกเสียชีวิตมาชนะสูตรพลิกศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
และเดิมทีเดียววันนี้ตามกำหนดการช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ญาติจะต้องเดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อไปติดต่อขอรับศพน้อง
แต่ปรากฏว่าญาติของทั้งสองฝ่ายเนี่ย
บอกว่าทำใจไม่ได้จริง
ที่ต้องไปติดต่อรับศพหลานสาวทั้งสองคน
และวันนี้ซ้ำยังมีข่าวร้ายด้วย
เพราะว่าสามีของสัตวแพทย์หญิงอีกท่านหนึ่ง
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านก็เพิ่งเสียชีวิตไปด้วย
เพราะฉะนั้นเรื่องของการติดต่อรับศพ
น้องมีนกับน้องมีมี่ก็ต้องมีการเลื่อนออกไปก่อน

ตอนนี้มีบาดแผลจากเพลิงไหม้สักประมาณ สิบห้า
แล้วก็ยังไม่สามารถให้การอะไรกับเจ้าหน้าที่ได้
ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
ทางญาติก็เลยทำเรื่องฝากศพของทั้งสอง
ไว้ที่สถาบันนิติเวศเป็นเวลา ยี่สิบ วัน
ก็คือขอทำเรื่องฝากศพลูกสาวเนี่ย
ที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นเวลา ยี่สิบ วัน
ส่วนศพของนายสัตวแพทย์ชาติชัยคนเป็นพ่อ
ก็จะมีการฝากไว้ที่โรงพยาบาลจุลาลงกร

ทางญาติก็ไปจุดทูบนะ
ไปจุดทูปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบันนิติเวศ

แล้วก็บอกว่าไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน
เพราะว่าตอนนี้เองก็ยังไม่สามารถที่จะทำใจ

เหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเรื่องใหญ่ข่าวใหญ่นะคะ
ฟืนไฟต้องระมัดระวังให้ดีก่อนที่จะออกจากบ้าน
ต้องตรวจต้องเช็คนะคะแล้วถามว่าสาเหตุ
สำหรับเหตุไฟไหม้ครั้งนี้ตอนนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ลงพื้นที่ไปเก็บเรื่องของหลักฐานต่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คาดว่าสักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
สาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไรกันแน่
แต่ว่ารักษณะของบ้านหลังนี้คือมีทางออกทางเดียวหน้าบ้าน
ด้านหลังเนี่ยคือประตูเหล็กรั้วเหล็กชัดเจนมากเลย
คือมันออกไม่ได้ค่ะเพราะฉะนั้นตอนที่เกิดไฟไหม้เนี่ย

ของการทำเหล็กดัดปัจจุบันนี้นะคะเขาก็มีการทำที่สามารถเปิดออกได้หนีออกได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่น่าสนใจนะ เพราะว่าบ้านหลังนี้